หวังว่า ครั้งนี้ลูกชายของดิฉัน จะเจอคู่ชีวิตที่แท้จริงนะคะ

ก็หยุดแค่นี้แล้วนะคะหยุดหยุดหยุดแค่นี้แล้วนะคะ
หยุดแค่นี้ ไม่มีอีกแล้วค่ะ งานที่สี่
คะดิฉันก็ขอยืนยันว่างานนี้งานสุดท้ายของกำนันโต้ค่ะ
จะพาคนไหนมาไม่รับค่ะ รับคุณครูติตีคนเดียวนะคะ
ก็ รู้สึกรู้สึกดีนะครับรู้สึกดีคือรู้สึกดียังไง
รู้สึกดียังไงคือกำนัน มีกำนันคนเดียว นะฮะที่
ที่ดูแลติตี
พาติตีไปสอบครูจนบรรจุครูได้นะฮะติตีโทรมาหาผมพ่อ
หนูจะไปสอบครูขอตั้งเติมน้ำมันหน่อย ผมก็บอกเฮ้ยมึงต้องไปต้องเปิดมาขนเยอะแยะฮ่า
ได้เลยมันหรอกผมก็ว่างั้น แต่ว่าเขามีเขาคบกับกำนัน
กำนันก็พาไปสอบจนติดผมก็ขอบคุณกำนันแล้วก็ยกลูกสาวให้กำนันเลย

คนเล็กไม่เคยลำบากเรือป่าเรือของมาตามลำคอต้มคือต้มคือมาลงต้มหน้าในบ้านคืนสาว
อะอะ

เมื่อครั้งนั้นอีนางดิ่งเบา

หัวทะเล พี่ คน พ่อผัวไม่ ยอม